ทีนี้มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เป็นคลิปภาพที่มีการถ่ายไว้ได้โดยกล้องวงจรปิดด้วย
จะเห็นเหตุการณ์ระหว่างที่ฝาท่อส่งสายส่งสื่อสารเนี่ยมันระเบิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้จักรยานยนต์ที่กำลังขับมาพอดีเนี่ย
คือกระเด็นพุ่งขึ้นมาเลยอะค่ะฝาท่อเหล็กอย่างเงี้ยนะเนี่ย
มันแรงมากจริงๆนะคะแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยยังดีมากเพราะว่ามีพลเมืองดีก็คือพยาบาล
ซ้อนท้ายจักรยานยนต์จากคลินิกที่อยู่ห่างไปสามร้อยเมตรเนี่ยรีบเข้าไปช่วยชีวิตสาวคนนี้ค่ะ
ซึ่งเธอเป็นพนักงานส่งอาหารด้วยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบหกธันวาคม
บริเวณหน้าตลาดอัศวินตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง อยู่ดีๆนะคะ
ฝาเหล็กของท่อสายสื่อสารใต้ดินของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งฝาเหล็กวงกลมเนี่ย
กว้างถึงเกือบหนึ่งเมตรน้ำหนักก็หลายสิบกิโลกรัมอยู่
แต่มันถูกแรงดันระเบิดแล้วลอยกระเด็นขึ้นมาเลยเนี่ยค่ะทำให้นางสาวรตีอโนไทยหลอมวันดี
หรือน้องนุ่นอายุยี่สิบสองปีพนักงานสาวซึ่งเป็นพนักงานสาวส่งอาหาร
ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดีทำให้ทั้งรถทั้งคนเนี่ย
กระเด็นลอยขึ้นสูงกว่าสามเมตรแล้วร่างก็ตกมากระแทกพื้นอาการสาหัสอยู่นะคะ
ในที่เกิดเหตุพอดีมีหญิงสาวคนนึงที่ใส่ชุดพยาบาลเนี่ยค่ะ
เห็นเหตุการณ์วิ่งเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่นอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาถึงค่ะก็เลยทำให้ชาวบ้านและชาวโซเชียลที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ชมจิตวิญญาณในวิชาชีพของพยาบาลคนนี้เพราะเห็นคนเจ็บก็รีบมาช่วยเลยนะคะ
พยาบาลคนนี้คือนางสาวพัชราวันสมร่างค่ะเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลวิชาชีพประจำคลินิกเสริมความงาม
บนถนนท่าคราวน้อยอำเภอเมืองลำปาง เธอก็เล่าให้กับทีมข่าวเราฟังเนี่ยแหละค่ะ
บอกว่าระหว่างที่เธอทำงานอยู่ชั้นสองของคลินิกที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงระเบิดดังมากก็วิ่งลงมาชั้นล่าง
พบกับผู้ช่วยผู้จัดการคลินิกก็ชวนกันขี่จักรยานยนต์ไปดูค่ะ
พอไปถึงก็เห็นผู้บาดเจ็บนอนคว่ำหน้าอยู่กลางถนนยังไม่มีใครเข้าไปช่วยเลยนะคะ
เอาฟังเสียงของเธอเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อยค่ะ
ไปแล้วภาพที่เห็นครั้งแรกก็คือว่ามีคนดูเยอะมาก
แต่ว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยนอนคว่ำหน้าแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่นะคะ
แต่คือแบบมีใครกล้าช่วยเหลือเลยเขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไป
นี่แหละค่ะเธอก็รีบพยาบาลปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ก่อนนะคะ
ตอนนี้เนี่ยอาการของน้องนุ่นซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บ

โรงพยาบาลลำปางนะคะ แพทย์ยังต้องรอดูอาการ หลังจากที่มีการเปิดกะโหลกศีรษะผ่าตัดเอาเลือดคั่งออกแล้วเมื่อคืนนี้ แล้วก็ยังมีบาดแผลฉีกขาดทั้งที่ปากที่แก้มและคาง แพทย์นี่เย็บไปหลายเข็มเลยนะคะ หลังเกิดเหตุค่ะ เจ้าหน้าที่ของทางบริษัทเข้ามาเยี่ยมและก็อยู่ให้กำลังใจที่โรงพยาบาลโดยตลอด ล่าสุดในวัน
ษัทเจ้าของฝาเหล็กนี้ก็มาเปิดฝาท่อสายสื่อสารและมีการสูบน้ำออกไปแล้ว เบื้องต้นยังพบว่ามีไอร้อนและมีกลิ่นฉุนออกมาจากท่อ แต่ก็ยังไม่ได้มีหน่วยงานไหนเลยนะคะ มาชี้แจงว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้ท่อเหล็กนี่มันระเบิดขึ้นมารุนแรงขนาดนี้ แต่ก็สันนิษฐานกันว่าอาจจะเกิดแก๊สสะสมในท่ออ่าพอเกิดสะสมมากๆมันมีแรงดันแล้วมันก็เลยปุ้งขึ้นมาอย่างนั้นเลยนะคะ หาวิธีแก้หาวิธีแก้ไขปัญหาที่ไม่ให้ เกิดแบบนี้ก็ดีนะ คะ ใช่ ใช่ ค่ะ